เหนือ ใต้ ออก ตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสนตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหาวิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตาอาชีพไม่เหมือนใคร
ตื่นตา เปิดใจ แล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา โอ้โหไทยแลนด์
สวัสดีค่ะตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันใบตองรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ
มีคนเคยบอกใบตองว่าถ้ามาที่นี่แล้วเหมือนเราหลุดออกมาอยู่อีกโลกหนึ่งเลยนะคะเพราะ
ผู้คนที่นี่เนี่ยเขาจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่ไม่เหมือนใครค่ะ
เพราะที่นี่คือบ้านเมืองปอนอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ห้องศรค่ะ
บ้านเมืองปอนเป็นชุมชนชาวไทยใหญ่
ที่ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีแบบชาวไทยใหญ่เอาไว้อย่างเหนียวแน่นเลยค่ะ
ผู้คนที่นี่ยังคงสวมใส่เสื้อผ้าแบบไทยใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์
จนกลายมาเป็นภาพแปลกตาจนใบตองต้องขอมาเยือนสักครั้งในชีวิต
มาเที่ยวที่บ้านเมืองปอนแห่งนี้นะคะวันนี้ใบตองก็เลยได้ไกด์ท้องถิ่นนั่นก็คือพี่ศรีพันธ์นั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ศรีพันธ์นะคะจะมาเป็นไกด์ท้องถิ่นพาใบตองชมความสวยงามของบ้านเมืองปอนแห่งนี้
คำว่าบ้านเมืองปอนะคะแปลว่าอะไรคะพี่ศรีพันธ์
บ้านเมืองปอนหมายถึงเมืองปอนหมายถึงคำว่าพรนะคะที่ผู้เฒ่าผู้แก่ให้พรกับลูกหลานค่ะ
ก็คือปอนเนี่ยแปลว่าพรจากผู้เฒ่าผู้แก่ทำให้มีความสงบสุขร่มเย็นบ้านเมืองปอนก็จะเป็นชุมชนที่มีแต่ความสุข
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะมีลำน้ำปอนไหลผ่านหมู่บ้านด้วยค่ะ
ก็เลยเป็นชื่อที่มาว่าบ้านเมืองปอน
บ้านเมืองปอนเนี่ยนะคะมีวิถีชีวิตวัฒนธรรมในชุมชนที่สวยงามแล้วก็น่ารักมากเลย
ขอให้พี่สิพันธ์พาไปตองไปชมความสวยงามของบ้านเมืองปอนหน่อยนะคะ ไปค่ะ ได้ค่ะ ไปค่ะ
นี่เป็นบ้านโบราณนะคะ มีสองคอสามชายค่ะ สองคอสามชาย
สองคอสามชายคืออะไรคะ สองคอก็คือมีสองรังริมน้ำอะค่ะ
สามชายก็คือจัว ก็คือในบ้านแบบโบราณเนี่ย
จะมีหน้าจั่วทั้งหมดสามอันหนึ่งสองสามแล้วก็
แบ่งเป็นสัดส่วน รางริมน้ำนี่เรียกว่าคออีกสองอัน
ก็เป็นการอนุรักษ์บ้านแบบดั้งเดิมเอาไว้อายุบ้านหลังนี้ประมาณกี่ปีได้
ประมาณร้อยปีเป็นร้อยปีเลยเหรอฮะค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดเมืองปอนนะคะ ถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวชุมชนบ้านเมืองปอนแห่งนี้เลยก็ว่าได้
และที่สำคัญเนี่ยวัดแห่งนี้เก่าแก่มากใช่ไหมพี่ศรีพันธ์

แล้วที่นี่ก็มีสถาปัตยกรรมมีจิตกรรมฝาผนัง
ที่มีการผสมผสานชาวไทยใหญ่
เรื่องราวประวัติศาสตร์เอาไว้ด้วย

พี่สิพันธ์ไม่ต้องอยากเห็นความสวยงามด้านใน
ให้พี่ศรีพันธ์พาใบตองไปดูได้ไหมคะ

วัดเมืองปอนเป็นวัดแบบไทยใหญ่

ก็จะแบ่งพื้นที่สำหรับการใช้งานเป็นส่วนต่าง
พี่ศรีพันธ์คะบริเวณนี้คือเรียกว่าอะไรนะคะ ศาลา

ค่ะ งั้นก็แปลว่าบนศาลาแห่งนี้
ก็จะมีโซนจองซอมที่เป็นหอฉัน

แล้วก็จองภาระก็คือประดิษฐานพระพุทธรูป
ลงตัวมากๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ
ไม่ต้องขอเดินดูตรงนู้นหน่อยได้ไหมคะ ได้ค่ะ
เห็นเสื้อผ้าแบบไทยใหญ่สวยแล้ว
ใบตองอดไม่ได้ที่จะมาดูการตัดเย็บเสื้อไทยใหญ่
เขาบอกว่าบ้านเมืองปอนเป็นแหล่งตัดเย็บเสื้อผ้าชาวไทยใหญ่

จะสวยขนาดไหนไปชมกันเลย
โหสวยจังเลยค่ะพี่ศรีพันธ์
แล้วเสื้อผ้าของชาวไทยใหญ่เนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ยังไงบ้าง?
ก็เอกลักษณ์ของชาว ไทยใหญ่ก็คือจะมีหลายแบบนะคะ อันนี้คือผ้าถุงค่ะ ค่ะ ค่ะ ผ้าถุง โอ้ ค่ะ แล้วก็จะมีเสื้อค่ะ
ผ้าถุงนี่ก็คือเป็นเหมือนเป็นผ้าไหมเลยใช่

แล้วเสื้อไทยใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้

ท้ายที่สุดก็คือกระดุมค่ะทำยากมาก

ทำด้วยมือเหมือนกัน ก็จะสังเกตว่ากระดุมจะคล้ายๆกับกระดุมจีน ค่ะ
คุณแม่กำลังทำลายฉลุอยู่ค่ะ
ค่ะฉลุก็คือแบบตรงนี้เลยใช่ไหม

ตัวหนึ่งใช้เวลาทำนานไหมคะ?
ก็ประมาณ สองหรือสาม วันเฉพาะรู ฮะ

มีความละเอียดปรานีตมาก
แล้วส่วนใหญ่อะค่ะชาวไทยใหญ่ที่เนี่ยนิยมใส่ไปไหนกันบ้าง

อย่างนั้นใบตองขอเป็นชาวพื้นเมืองไทยใหญ่บ้างได้ไหมคะ

อยากจะขอลองใส่ชุดพื้นเมืองไทยใหญ่ดูว่าจะสวยเหมือนชาวไทยใหญ่หรือเปล่า
ว

ก็ต้องแต่งตัวให้เหมือนชาวไทยใหญ่แบบนี้ค่ะ
วันนี้ใบตองเหมือนชาวไทยใหญ่นะคะ อ่า

ขอฝากตัวเป็นลูกสาวบ้านเมืองปอนด้วยคนนะคะ
การปักที่ตรงนี้เราก็ใช้จักรเนี่ยค่ะ
ถ้าเราทำขั้นตอนมันสะดุลายมันลายมันก็จะออกมาสวยเนาะ
ละเอียดเล็กน้อยกว่าจะได้ออกมาเป็นเสื้อหนึ่งตัวเนี่ยไม่ใช่ง่ายเลยนะคะ
ขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือการเจาะรูให้มีลายฉลุแบบนี้
ก็เป็นอันแล้วเสร็จเรียบร้อยใช้เวลาประมาณห้าวัน
มีเสื้อผ้าแล้วแต่ยังขาดอีกหนึ่งอย่างนั่นคือหมวกค่ะ
ชาวไทยใหญ่ก็จะมีหมวกที่เป็นเอกลักษณ์เช่นกันเรียกว่ากุ๊บไตจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ
ถ้าจะพูดถึงหมวกกรุ๊ปไตเราต้องมาที่คุณลุงค่ะ

แล้วมันทำยังไงบ้างอะคะอันนี้เขาเรียกอะไรคะ

หมวกกุ๊บไตลายดั้งเดิมก็มีหลายค่ะ

ลายสองลายสาม
แล้วเขาใช้ใส่ไปในช่วงไหนกันบ้างอะคะหมวกแบบนี้

เดี๋ยวใบตองจะขอลองทำดูนะคะพี่ศรีพันธ์
ว่าใบตองจะสามารถทำหมวกกรุ๊ปไตออกมาได้หรือเปล่า
เพราะว่าเห็นที่คุณลุงทำแล้วเนี่ย
ยากมาก

กันอย่างเงี้ยเหรอ คุณลุงถูกไหม ค่ะ ค่ะ มันยาก

คุณลุงบอกว่าต้อง ใช้ ฝีมือในการทำสูงมาก ปรากฏ ทุก อย่าง
ขอเป็นลูกมือพอดีกว่าค่ะคุณลุง
วันนี้ใบตองได้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสถึงวิถีชีวิตของชาวชุมชนบ้านเมืองปอนะคะ ที่มีความสวยงามทั้งวัดวาอาราม เสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย รวมไปถึงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีดีๆ ค่ะ เอกลักษณ์ต่างๆ เหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดพวกเขานั้นไม่รักแล้วก็หวง

ก็คือพลังแห่งความภาคภูมิใจ
ของชาวชุมชนบ้านเมืองปอนแห่งนี้แหละค่ะ

ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา

พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจ
ช่วงหน้าโอ้โหกันต่อกับบ้านเมืองปอน
ใบตองจะพาไปสำรวจตลาดเช้าแบบชาวไทยใหญ่
ว่ามีอาหารพื้นเมืองอะไรกันบ้าง

และพบกับแม่ครัวมือหนึ่งแห่งบ้านเมืองปอน
ที่จะมาสอนใบตองทำอาหารไทยใหญ่สักครู่ค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป